คุณผู้ชมคะช่วงเขาดาวน์แบบนี้นะคะหลายคนก็เตรียมตัวกัน
ก็เลี้ยงฉลองครับต้อนรับปีใหม่ทีนี้ที่ชวางที่นครศรีธรรมราชค่ะ
ครอบครัวครอบครัวหนึ่งพ่อแม่ลูกขับรถไปตลาด
ว่าเดี๋ยวจะไปคือซื้อหาอาหารเตรียมทำกินกันปรากฏว่ารถเนี่ย
พ่อเกิดอาการวูบรถมันกินเลนไปเรื่อย
จนไปชนเข้ากับคอสะพาน มีคนเสียชีวิตแล้วก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสด้วยนะคะ
เอาไปดูวินาทีที่เกิดเหตุกันหน่อยค่ะ
นี่แหละค่ะ อ๋อ นี่กล้องหน้ารถคันเกิดเหตุเลยนะฮะ

นี่ ชนเข้ากับคอสะพานอย่างจังแบบนี้ โอ้โห
โอ้โหแล้วมันเป็นเป็นช่วงคอสะพานที่มันทะลุเข้าไปที่หน้ารถเลยอะ
คือตอนที่รถมันขับกินเลนไปเนี่ย
ภรรยาของคนขับเนี่ยพยายามเรียกสติสามีแล้วนะ
แต่ไม่ทันค่ะรถมันเสียหลักไปชนเข้ากับคอสะพานอย่างจังแบบนี้นะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นสักประมาณช่วงบ่ายสามของวันนี้
หมู่สิบสองตำบลละอายอำเภอชวางจังหวัดนครศรีธรรมราช
รถเก๋งโตโยต้ายาริสสีดำทะเบียนกไก่ลลิงหกสามสามห้านครศรีธรรมราช
พุ่งชนแบบนี้ค่ะผู้เสียชีวิตหนึ่งรายก็คือ
นายวิรสักศรีอักษรอายุห้าสิบสามปีเป็นคนขับภายในรถเนี่ย
ตำรวจไปตรวจสอบเพิ่มเติมมีนางสาคอนศรีอักษรอายุห้าสิบเอ็ดปี
ภรรยาของคนขับแล้วก็นายสิทธศักดิ์ศรีอักษรอายุสิบเก้าปี
ซึ่งเป็นลูกชายนะคะได้รับบาดเจ็บทั้งคู่ค่ะ
กู้ภัยก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราช
ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่าผู้ตายมีอาการวูบ
หมดสติมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ ใช่ค่ะ อ๋อเลยฮะ
แต่ยังไม่ได้ให้หมอไปเช็คว่าร่างกายเป็นอะไร
แต่ก็ยังฝืนมาขับรถวันนี้ทั้งสามคนเขาบอกว่าจะไปจ่ายตลาด
ที่ตลาดจันดีหาซื้อข้าวซื้อของมาเตรียมทำกินกัน
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แต่พอมาถึงจุดเกิดเหตุ
ผู้ตายเกิดอาการวูบไม่ได้สติควบคุมรถไม่ได้
รถเสียหลักไปเกิดอุบัติเหตุแบบนี้
ทีนี้เบื้องต้นตำรวจคาดว่าอาจจะเกิดจากโรคประจำตัวของคนขับขี่
ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวรอภรรยาอาการดีขึ้น
ต้องมีการสอบปากคำเพิ่มเติมนะคะ โอ้โหเห็นภาพแล้วน่ากลัว
คือบางครั้งเราอาจจะต้องระมัดระวังด้วยการรู้ตัวเองว่า
เราอยู่ในสภาพความพร้อมที่จะขับรถหรือไม่ด้วยนะฮะ